เมื่อคืนเนี่ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกนะฮะ
เป็นรถกระบะนั้นไปพุ่งชนคนที่กำลังยืนโบกรถอยู่
ทำให้หนุ่มคนนั้นบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ อาสากู้ภัยและกู้ชีพของโรงพยาบาลนครนายก
เร่งช่วยชีวิตนายคุณากรโคตะละนะฮะอายุสามสิบเจ็ดปี
หลังถูกรถกระบะพุ่งชนบริเวณเส้นเหลืองกลางถนนสายนครนายกมุ่งหน้าไปยังน้ำตกนางรอง
เป็นเหตุให้บาดเจ็บสาหัสนะครับขณะที่บริเวณจุดเกิดเหตุก็มีนักท่องเที่ยว
เล่นน้ำริมสองฝั่งเป็นจำนวนมากเลยนะเหตุเกิดขณะที่นายคุณากรนั้นกำลังโบกรถให้เพื่อนเพื่อกลับรถนะฮะ
แล้วถูกรถกระบะพุ่งชนร่างอย่างแรงกระเด็นลอยตกลงไปกลางถนนทำให้บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ที่โดนชนอะเพื่อนผมแล้วกำลังจะกลับแล้วก็โบกรถยืนอยู่เส้นเหลืองเนี่ยเกาะกลางด้วย
สุดท้ายคันนี้มาไงไม่รู้ชนกระเด็นเลย เพราะว่าผมกำลังตอนแรกเล่นสงกรานต์อยู่แล้วก็เลิก อ่า
แล้วน้องมันก็เพื่อนผมก็ยืนอยู่เกาะกลางโบกรถให้ พอผมบอกได้เสร็จปุ๊บมันก็โดนชนตุ้มกระเด็นเลย
อันนี้เป็นเพื่อนของคนเจ็บนะฮะตำรวจได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับเชิญคนขับรถกระบะไปสอบสวน
นะฮะด้านผู้ประสบเหตุก็มีการเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลก็ให้แพทย์รักษาอย่างเร่งด่วนนะครับ
ส่วนที่จังหวัดนครพนมเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ไปชนกับรถเก๋ง
ที่บริเวณจุดตรวจบริการประชาชนหน้าโรงเรียนบ้านนาทุ่งมั่งนะฮะ
ตำบลบ้านแก้ง อำเภอนาแก่นะครับก็ไปพบผู้เสียชีวิตอยู่
คือนายวัฒนาชัยวัฒนาชัยบุภานะครับ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บสาหัสคือนายสุพนัทพานิชโลธร
จึงช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนาแกครับที่เกิดเหตุก็ยังไปพบรถเก๋งกับรถกระบะถูกชนเสียหายด้วย ส่วนสาเหตุนั้นเกิดจากการที่รถเก๋งของคู่กรณีนั้นขับข้ามถนน
เป็นจังหวะเดียวกันกับบิ๊กไบท์วิ่งมาอย่างเร็วก็เบรกไม่ทันพุ่งชนเต็มแรงก่อนจะกระเด็นไปชนกับรถกระ
อีกคันทำให้คนขี่กับคนซ้อนบิ๊กไบท์เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บดังกล่าวนะครับ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดนนทบุรีตำรวจทหารกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์รถชนกันบนสะพาน
ถนนบางกรวยไซน้อยข้ามถนนกาญจนาพิเศษ
ฝั่งขาออกมุ่งหน้าอำเภอไซน้อยนะครับไปพบศพนายสมชายขวัญยืน
คนขับนั้นติดอยู่ในรถโตโยต้าส่วนแฟนสาวบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปพบรถแท็กซี่ของคู่กรณีนะครับ
เป็นคนขับนั้นก็บาดเจ็บติดอยู่คาเบาะผู้โดยสารนั่งมาห้าคนเจ็บเช่นเดียวกันทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
นอกจากนี้ยังมีรถเก่งฮอนด้าอีกหนึ่งคันรถโตโยต้าด้วยนะซึ่งไปชนประสานงานกันกับแท็กซี่และหมุนไปชนกันก็ทำให้แม่ของคนขับรถเก่งฮอนด้านั้นบาดเจ็บ
ตำรวจก็จะมีการสอบสวนแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาตัวคนผิดทั้งหมดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ